เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
คือเป็นอดีตกันไปแล้วแต่ยังมาก่อกวนอยู่ได้
เป็นเหตุการณ์ที่อดีตแม่ยายวัยเจ็ดสิบปีเนี่ย
กระหน่ำยิงอดีตลูกเขยเลยนะฮะ
เพราะว่าอดีตลูกเขยเลิกลากันไปกับลูกสาวเธอนานแล้ว

มาขอเงินมาซื้อยาเพื่อจะเอาไปเสพ
ทีนี้อดีตแม่ยายทนไม่ไหว
ชอบมาก่อกวนลูกสาวนักชักปืนยิงใส่

เพราะว่ากระสุนปืนเข้าขาตัดเส้นเลือดใหญ่
เลือดไหลไม่หยุดจนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้นะครับนางเฮียงฉายอรุณอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะฮะ
ใช้อาวุธปืนยิงนายนโรงศักดิ์วัญญศรีอายุ สามสิบหก ปี
ซึ่งเป็นอดีตลูกเขยเสียชีวิตที่หน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยว
และร้านขายของชำของเธอเองนะครับ
หลังก่อเหตุนางเฮียงรอมอบตัวกับตำรวจไม่ได้หนีไปไหนนะ
ในมือยังถือปืนลูกโม่ขนาดจุดสองสองอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหนองกลุ่มอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี
โดยนายนรงศักดิ์คนตายถูกยิง
กระสุนเจาะเข้าบริเวณโคนขาด้านขวาตัดเส้นเลือดใหญ่ครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่พยายามมายื้อชีวิตไว้
แต่ยื้อไม่ได้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบ่อพลอย
ตำรวจสพบพลอยคุมตัวนางเฮียงไปสอบสวน
นางเฮียงให้การนะครับว่านายนรงศักดิ์เป็นชาวบ้านหมู่สองตำบล
และอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรี
มีอาชีพรับจ้างและมีศักดิ์เป็นอดีตลูกเขยของเธอ
แต่ปัจจุบันได้หย่าร้างกับลูกสาวไปนานแล้ว
อย่าร้างกันไปหนึ่งปีแล้วนะคุณนะ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับนายณรงค์ศักดิ์กับนางเฮียงเนี่ยนะฮะมักจะมีปากเสียงทะเลาะกันเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาโดยตลอดระหว่างแม่ยายกับลูกเขยคุณ
ไม่ถูกกันตลอดเลยนะครับก่อนเกิดเหตุผู้ตายเนี่ยแอบเข้ามาในบ้าน
ตัวของอดีตแม่ยายก็เห็นเข้าก็เลยถามไปแล้วก็ต่อว่าไป
ว่าเข้ามาทำไมทีนี้ผู้ตายพูดจาโต้ตอบ
ก็เลยเกิดการมีปากเสียงกันแล้วก็ตัวผู้ตายตรงเข้ามาจะทำร้ายนะ
ตนเองก็เลยเดินไปหยิบปืนออกมาขู่บอกว่าอย่าเข้ามานะ
แต่อดีตลูกเขยเนี่ยไม่ฟังครับนี่ฮะเดินตรงเข้ามาหมายจะทำร้าย
ตนก็เลยหลับหูหลับตายิงปืนใส่ไปสามนัดซ้อนเลย
ถูกนายนรงศักดิ์เข้าที่บริเวณโคนขาได้รับบาดเจ็บ
นายนรงศักดิ์เนี่ยนะฮะหลังถูกยิงแล้วนะคุณนี่จังหวะนี้กระเพลกกระเพลกเลยนะฮะ
วิ่งหนีตายออกไปหน้าร้านสักแป๊บหนึ่งล้มลงนอนหายใจรวยลิน

เพราะว่ากระสุนเจาะเข้าขาเส้นเลือดใหญ่เนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วนายนโรงศักดิ์ก็เสียชีวิตนะฮะ

ของเราเดินทางลงพื้นที่ไปที่บ้านพักที่เกิดเหตุนะครับ
ที่บ้านดอนมะเกลือที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี
ก็เป็นบ้านชั้นเดียวฮะเป็นร้านขายของชำ
นอกรั้วบ้านก็ทำเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวริมถนนครับ
มีแสลนสีเขียวปิดคลุมเอาไว้บังสายตา

ทีมข่าวพบบ้านปิดเงียบล็อกกุญแจไว้จากด้านนอก
ทีมข่าวของเราก็พยายามตะโกนแล้วครับ
สอบถามคนในบ้านแต่ก็ไม่มีใครตอบกลับ
กระทั่งหนึ่งชั่วโมงต่อมาเราได้พบกับคุณป้าท่านหนึ่ง

แล้วก็บอกว่าตัวเธอเองเป็นลูกสาวของผู้ก่อเหตุ

แล้วก็เป็นอดีตภรรยาของผู้เสียชีวิต
ทีมข่าวของเราพยายามสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เจ้าตัวบอกเพียงว่าเรื่องมันจบไปแล้ว
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรื่องเกิดขึ้นเธอบอกเพียงสั้น
บอกว่าที่ผ่านมา อดีตสามีจะมารบกวนที่บ้านอยู่ตลอดเลย
เมื่อวานนี้ก็เช่นเดียวกันวันเกิดเหตุนะฮะ ค่ะ
มาขอเงินเธอเพื่อต้องการจะเอาเงินไปซื้อยาเสพติดมาเสพ
เธอไม่ให้นะคุณนะ พอนายนรงศักดิ์ไม่ได้
ก็จะโวยวายด่าทอทุกคนเลยด่ากราดทุกคนเลย
รวมถึงด่าแม่ของเธอด้วยนะฮะ
นี่แหละครับไปสอบถาม
ลูกสาวของผู้ก่อเหตุนะเป็นอดีตภรรยาของผู้ตาย
ก็ไม่ค่อยจะตอบอะไรเท่าไหร่นักนะครับ
ตอบเพียงว่าโอ้โหที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เพราะนายนโรงศักดิ์ชอบมาก่อกวนนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านของแม่ยาย
แล้วก็เพื่อนบ้านของบ้านเมื่อกี้
ซึ่งเขารู้จักแล้วก็รับรู้ปัญหาของบ้านหลังนี้มาโดยตลอดนะ

จนต้องเร่ร่อนมาขอนอนตามบ้านของเธอเองบ้าง

บางทีนะคุณนะนอนผูกเปรย์ข้างทาง
หรือนอนที่เพลิงหน้าบ้านนอนในป่าก็มี
คืนไม่มีที่นอนไปนอนในป่าครับ
เรียกว่าไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งมาหลายปีแล้ว
หลังจากที่ถูกไล่ออกจากบ้านนี้
แต่ภรรยายังส่งข้าวส่งน้ำกันอยู่บ้าง

เห็นว่าโอ้โหไม่มีที่ไปจริงก็ยังส่ง

ตัวนายนโรงศักดิ์ผู้ตายโทรศัพท์มาหาภรรยาหลายต่อหลายครั้ง

ตัวนายนรงศักดิ์ก็เลยโทรไปหาภรรยาบอกว่าอ้าว

แต่ภรรยาไม่ยอมรับสายนะครับ

เดินมาที่บ้านตะโกนเรียกอยู่หลายครั้ง

ปรากฏว่ามีปากเสียงกับแม่ยายนะ

แล้วก็ทั้งสองฝ่ายก็โตเถียงกันไปมา

พออดีตลูกเขยด่าแม่ยายก็ด่ากลับเหมือนกันนะครับ

แล้วก็เป็นเหตุยิงอดีตลูกเขยนี่แหละครับ

ชอบมาหาเรื่องทางฝั่งอดีตภรรยา

หลังจากที่อดีตแม่ยายไล่ออกจากบ้าน

เพราะอะไรเพราะผู้ชายคนนี้เสพยาเสพติดอย่างหนักนะครับ
แต่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง

แต่ยังรับจ้างบ้างเป็นครั้งเป็นคราวนะ
พยายามหาเงินเลี้ยงตัวเองอยู่บ้างเป็นครั้งเป็นคราว
แล้วก็มีภรรยาที่ส่งข้าวส่งน้ำอยู่นะครับ

ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้

ลูกเคยว่าเข้าไปด่าเข้าในบ้านไง
ไม่เขาอยู่ที่นี่ข้างล่างบ้านป้านี้
เขาด่าเข้าไปห้าเมียเขาเออดี
เขาอย่าไปข้อเขาเมียเข้ามั้งนี้เข้าก็เลยป้าขู่
นั่นไงเขาก็เลยด่าด่าด่ามันไปด่าป้าไง
พอไปด่าป้าป้าเขาก็เลยโมโห
ก็แบบคงจะเป็นแรงนะมั้งป้าก็ไม่ได้ยินนะเนาะอันนี้คงจะแรงอะ ไม่งั้นเขาไม่เคยไม่โทสะหรอกเขาอยู่นี่นะเขาเอาไส้อยู่เท่านี้นะเขาเป็นลูกเขยทีนี้เขาติดยา เออเขาติดยาในนี้ป้านะเขาไม่ชอบ เขาก็เลยไล่
ก็มาอาศัยอยู่ตรงนี่ก็มาอาศัยอยู่แถวนี้หลังบ้านป้านี่ แต่เขาก็ทำงานนะเขาก็เป็น
คนดีนี่แหละแต่นี้เขาเสียที่ติดยาอย่างเดียวเหล้ายาเขาก็ไม่ไอ้เหล้าเขาก็ไม่กินบุหรี่ก็ไม่
พอเจออดีตลูกเขยติดยาด้วยและยังมาก่อกวนด้วย

เพราะยายเฮียงไม่ชอบอยู่แล้วคนติดยาเสพติดนะฮะ
ส่วนกู้ภัยที่มาช่วยเหลือ

บอกว่าตอนมาถึงเนี่ยผู้ตายยังมีสติอยู่นะ
ถามได้ตอบได้แต่เลือดท่วมตัวไปหมดแล้ว

ต้องบอกว่าที่ต้นขาค่ะมันมีเส้นเลือดใหญ่อยู่

คล้ายกับเวลาเส้นเลือดใหญ่ที่อยู่ตรงข้อมือ

ซึ่งกู้ภัยบอกตอนนั้นเลื่อนท่วมตัวช่วงล่างแล้ว
นอนอยู่ที่พื้นห่างจากจุดโดนยิงประมาณสิบเมตร

กู้ภัยก็เลยรีบช่วยกันปั๊มหัวใจตรงนั้นแต่สุดท้ายก็ยื้อไม่ไหวค่ะ ผู้ตายน่าจะมาเหมือนจะมาขโมยของอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีปากเสียงกัน
แต่รู้เบื้องต้นก็คือเป็นลูกเขยเก่า ตอนนั้นเนี่ยเขาก็โดนยิงตรงนี้ละ ใช่ครับ แต่เขาโดนยิงตรงนู้น แต่คือวิ่งมาไปปั๊มที่โรงพยาบาลครับก็คือตรงเนี้ยเขายัง มีที่ประจรอยู่ แต่ไปถึง

คนก่อเหตุก็คืออดีตแม่ยาย

อายุแกเจ็ดสิบแล้วอะอายุเยอะแล้วนะ
แกก็มีโรคประจำตัวหลายโรค

ญาติก็เลยเอาที่นอนมาปูรองนอน

เพราะกลัวว่ายายจะเป็นอะไรไปนะคะ
วันนี้พนักงานสอบสวนฝากขัง
ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอร์เนสแล้ว
ซึ่งสารอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวได้
ญาติก็เลยมารับตัวไปอยู่ที่บ้านพักอีกหลังนึงแล้วค่ะ ครับ
ดูที่ฝั่งครอบครัวของนายนโรงศักดิ์ผู้ตายบ้างนะครับ
โดยวันนี้ฮะศพของนายนรงศักดิ์วัญญศรีนะครับ
ญาติได้นำมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดดอนเจดีในจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดนะครับ
ทางแม่แล้วก็พี่สาวของผู้ตายเนี่ย
ก็บอกนะอโหสิกรรมให้อดีตแม่ยายที่ก่อเหตุ
แต่ไม่ต้องการให้มาไหว้ขอขมาศพ
เพราะครอบครัวก็ยังทำใจรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ พี่ผมผมกลับไปอยู่ใกล้ๆเมียผมนะ ถึงแม้ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะมองมองแบบแค่มองหน้าก็โอเคละได้ได้ยินเสียงกันก็โอเคละ เพราะทางภรรยาเขา
ก็เวลาที่น้องมาอยู่กับเราเนี่ย เขาส่งเสียนะคะเขาดูแลเขาไม่เคยทอดทิ้งเรื่องของ ที่คุณยายกระทำอะไรอย่างเงี้ยเราอโหสิค่ะ เพราะว่า ใช่ค่ะ ก็ก็ให้กฎหมายเขาทำตามหน้าที่ของเขาไป โหสิ ให้กฎหมายจัดการ อโหสิกรรม ใช่ ให้ปล่อยตามกฎหมาย
ส่วนตัวเราก็ไม่มีการคือไม่ผูกใจเจ็บ
ไม่ไม่ไม่อาฆาตแค้นกันไม่อะไรกันทั้งหมด
นักข่าวของเราก็พูดคุยกับพ่อเลี้ยงของผู้ตายด้วยนะฮะ
ก็คือลุงสมจิตปานเหลืองอายุห้าสิบสองปีนะครับ
เปิดเผยบอกว่าผมก็เลี้ยงลูกเลี้ยงคนนี้มาตั้งแต่เก้าขวบแล้ว

พอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ลูกก็ไปมีแฟนแต่งงาน
ตัวพ่อเลี้ยงเองก็ไปส่งตัวเหมือนกัน

กระทั่งหกปีที่ผ่านมาเริ่มมีปัญหากับแม่ยายแล้ว
ก็ต้องออกมาอยู่ข้างนอกแต่ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
มีเพียงแค่ถนนกั้นเท่านั้นเอง

ลูกเลี้ยงของเขาก็จะข้ามไปหาภรรยาครับ

เวลามีปัญหาชอบโวยวายเสียงดังคุณ

แม่ยายก็เลยก่อเหตุขึ้นนะครับ

เพราะแม่ยายก็ถือว่าเป็นคนดีเหมือนกัน
ตัวผมเองก็เคยทำงานกับแม่ยายคนนี้เหมือนกัน

ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดเหตุแบบนี้นะฮะ น่าจะเป็นลูกเราเนี่ยไม่ดีชอบโวยวาย
ตำรวจจะไม่มาจับเพราะว่าเวลาแจ้งปุ๊บเมียก็ไล่มันไปเฮ้ยวันนี้แม่แจ้งมึงไม่ต้องมา นะครับนี่ก็เป็นเหตุใหญ่อีกเหตุหนึ่ง